อยู่ในโลกออนไลน์มันเกิดคำถามเยอะมากว่า
ยังไงเนี่ยร้านนี้มันเป็นคลิปเด็กชายกับหญิงสองคนนะคะ
เต้นกันอย่างสนุกสนานเลยแต่มันเป็นร้าน

สุราธานีเกิดคำถามว่าเด็กอายุน้อยเข้าไปในร้านได้ยังไง

เนี่ยเด็กมากอะ อืม ร้านชมจันทร์สุราธานี ใช่เล็กมาก
เอ๊ะทำไมให้เด็กๆเข้าไปในร้านแล้วคนเห็นไหมก็เต้นเป็นไฟแสงสีคือเป็นสถานบันเทิงยามค่ำคืนอะ
คือถ้าดูอย่างนี้ใช่เลยไฟเทคไฟอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพียงแต่ว่า เขาไปจดทะเบียนหรือว่าจดขอใบอนุญาตในลักษณะร้านอาหารหรือเปล่า
ทางครอบครัวเขาไปที่ร้านเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมา

ไปกินข้าวแล้วกลับออกไปตอนสี่ทุ่ม
ก็งงเหมือนกันทำไมมีคลิปเด็กเต้น

แล้วก็เพิ่งเห็นเพิ่งโพสต์เร็วนี้เลย
คือคาดว่าช่วงเวลาที่เด็กเด็กเต้นอะ ครับ
เป็นช่วงพักดนตรีสดดีเจเปิดเพลง
แต่เป็นเพลงมันมากอืม

เป็นร้านอาหารนะครอบครัวนี้เขาไปกินข้าว ครับ
ช่วงเบรกเนี่ยเราก็จะมีดีเจ เปิดเพลงนะครับ
แต่ดีเจน่าจะเปิดเพลงแบบออกแนวสนุก
ก็เลยลูกค้าแล้วก็เด็ก

ก็เลย

ร้านนี้นะคะ ทางเจ้าของร้านคุณสายชนก็บอกว่า
จดทะเบียนเป็นบาร์และร้านอาหาร
เปิดตั้งแต่สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็มีคนมากินอาหารฟังดนตรีสด
ดึกก็มีดีเจเปิดเพลง
มาตรการของทางร้านก็คือช่วงก่อนสี่ทุ่มค่ะ

เพราะว่ามันจะเป็นลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งมาใช้บริการ
คือตอนหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มจะเป็นร้านอาหาร
มานั่งกินข้าวกันได้ก็จะเป็นดนตรีสด
อาจจะเพลงเบากว่านี้ไม่ได้เป็นแบบเพลงมันอะไรมาก

นายอำเภอเมืองสุราธานีคุณสิทธิชัยไทยเจริญ
ก็บอกว่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบแล้วนะคะ ครับ

เรื่องของการควบคุมสถานบันเทิงอะไรแบบนี้
ถ้ามันมีความผิดก็เดี๋ยวจะดำเนินคดี

ใช่ใช่ห้ามเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบเข้าไป
แต่เขาบอกตอนนั้นเป็นช่วงของร้านอาหาร

กินข้าวอย่างนี้ก็
ก็ฝากหน่อยฝากผู้ปกครองด้วยเนาะ